ติดตามชัดข่าวเที่ยงกันต่อในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ประเทศไทยมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าขึ้นมาหลายสาย
ล่าสุดก็มีการเปิดทดลองกันไปกับสายสีม่วงรวมทั้งที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ครับ
รัฐบาลเขามีแนวคิดว่าจะไปเอาเงินจากคนที่ได้ประโยชน์
เช่นเอกชนทั้งเรื่องของห้างสรรพสินค้าคอนโดมิเนียม
ราคาที่พุ่งราคาอสังหาขึ้นไปเนี่ย
เอาเงินจากกลุ่มคนเหล่านี้ไปให้กับประชาชนที่ถูกเวรคืนที่

คิดนี้จะเป็นอย่างไรไปฟังการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟคุณดาวครับ

ในอดีตใครที่ถูกเวรคืนที่ดิน
เขาจะเอาไปทำถนนหนทางเนี่ย

เพราะว่าเขาให้ค่าเวรคืนเนี่ยถูกมาก
เขาออกเป็นพรบริเวณคืนขึ้นมาเราก็ขัดขืนไม่ได้
เพราะขัดขืนก็ผิดกฎหมาย
แต่ปัญหาที่มันช้ำใจก็คือว่า
ค่าเวรคืนที่เขาให้ต่อตารางต่อไร่ต่อตารางวาเนี่ยมันถูกมาก
อันนี้ก็โทษไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่ารัฐบาลจะบอกว่า
รัฐบาลยากจนลำบาก ไปให้ค่าเวรคืนสูงสูงก็ไม่มีเงิน
ฉะนั้นก็รับเท่าที่จะรับได้
ถึงแม้ว่าต่อมาพยายามจะปรับอัตราเวรคืนให้มันดูสูงขึ้น
แต่ว่าก็ยังน้ำตาตกอยู่ดี
เพราะว่ามันต่ำกว่าราคาเป็นจริงมาก
เคยมีคนเสนอแนวคิดว่า
เวลาเวรคืน ตัดถนนหนทางเข้าไปที่ไหน
ที่ดินสองข้างทางที่เคยเป็นที่ตาบอด
โอ้โหราคามันพุ่งขึ้นมามหาศาล
อย่างในกรุงเทพเนี่ยง่ายๆเลยเนี่ย เกษตรนวมินทร์ แต่ก่อนเป็นที่ตาบอด
พอตัดถนนเข้าไปปั๊บโอ้โหสองข้างทาง เป็นร้านอาหารเป็นคอนโดมิเนียม
เป็นบ้านจัดสรร เป็นศูนย์การค้าเต็มไปหมด
คนที่เป็นเจ้าของที่ดินแต่ก่อนนี้เป็นที่ตาบอด
พอเป็นอย่างนี้ปั๊บรวยกันเป็นแถวเลยครับ
แต่ว่าคนที่ที่ดินไปผ่ากลาง ที่เขาได้รับเงินเวรคืนได้นิดเดียว
แต่ว่าคนสองข้างทางได้ประโยชน์มหาศาลเป็นอย่างนี้เกือบทุกที่
ไปดูแถวแถว ข้ามจากปากเกร็ดไปที่ครับ ข้ามสะพานพระรามสี่จากปากเกร็ดไปตรงนั้นเนี่ย
ไปทะลุออก อะไรล่ะราชพฤกษ์ แต่ก่อนนี้เป็นที่ดินตาบอด
เดี๋ยวนี้หมู่บ้านเต็มไปหมด แล้วคนที่จะเป็นเจ้าของที่ดินน่ะ
รวยกันมหาศาลเหมือนถูกหวย แต่คนที่ที่ดินผ่ากลาง น้ำตาตก
มันทำยังไงที่จะให้มันวินวินด้วยกันทั้งคู่
นี่คือหลักคิดที่คิดกันมานานแล้ว เพิ่งจะเห็นเป็นจริงเป็นจัง
ก็ข่าวเมื่อวันสองวันเนี่ย ที่เขาจะไปเก็บภาษี ที่ดิน
ข้างทางรถไฟฟ้าเนี่ย ที่ดินแนวรถไฟฟ้าจากเนี่ย
คลังจ้องรีดภาษีเพิ่มเนี่ยอันนี้ถูกต้องเลยครับ
ที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงที่ดินสองข้างทางรถไฟฟ้านะ
ที่ดินสองข้างทางถนนหลวงด้วย ก็อยู่ในสภาพเดียวกัน
ก็คือคนถูกเวรคืนน้ำตาตก คนที่ได้ผลประโยชน์ก็คือคนที่ ถนนตัดผ่าน
ทำยังไง ในหลายประเทศเขาก็ใช้หลักคิดนี้
เก็บภาษีจากคนที่ได้ประโยชน์สองข้างทางเยอะ
แล้วเอาเงินมาเฉลี่ยสุขให้กับคนที่ถูกเวรคืน
ให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเวรคืนให้รัฐเนี่ย
ผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยคุ้ม ได้ค่าเวรคืนแพงขึ้น
เขาก็ยินดีเสียสละเขาก็ได้เอาเงินไปซื้อที่ซื้อทางอยู่ที่อื่น
สบายสบาย อย่างนี้วินวินทั้งคู่
รัฐบาลเอาคนที่ได้ประโยชน์จากการเวรคืนมาจ่ายให้คนเวรคืน
หลักคิดนี้ หลายประเทศเขาทำกัน
ใครถูกเวรคืนก็ไม่น้ำตาตกเพราะว่าเออได้เงินพอสมควร
ได้เงินไปซื้อที่ดินตรงอื่น ไปอยู่ที่อื่น
แต่นี่ของเราได้นิดเดียวแล้วก็มานั่งมองตาปริบ
ไอ้พวกที่มีที่ดินสองข้างทางโอ้โหเอาไปขายบ้านจัดสรร
เอาไปขายที่เขาทำคอนโดเอาไปขายที่เขาทำร้านอาหาร
เอาไปขายที่เขาทำศูนย์การค้า
ที่ดินเพิ่มขึ้นตั้งไม่รู้กี่เท่ากี่เท่า
แต่ปล่อยให้คนถูกเวรคืนน้ำตาตกใน เป็นไปได้ยังไง
ฉะนั้นแนวคิดนี้คือแนวคิดที่ถูกที่สุด
เริ่มต้นที่แนวทางรถไฟฟ้านี่แหละก่อน ทำให้เห็นก่อน
ต่อไปถนนหนทางที่ไหนก็เหมือนกัน
ใช้แนวคิดนี่แหละครับ เก็บภาษีแพงๆเลยเก็บทีเดียวเลย
ใครบ้างได้ประโยชน์จาก การเวรคืน
ใครบ้างที่อยู่สองข้างทาง แล้วเอาที่ดินไปขาย
ขายให้เขาทำคอนโดขายให้เขาทำโรงแรมขายให้เขาทำรีสอร์ท
ขายให้เขาทำร้านอาหารขายให้เขาทำศูนย์การค้า
เมื่อตัวเองรวยขึ้นไม่รู้ตั้งกี่เท่า
เท่า เอาภาษีเฉพาะภาษีขายซื้อขายอย่างเดียวไม่พอ
ต้องมีภาษีพิเศษ แล้วเอาเงินนั้นแหละครับ
ใครบ้างถูกเวรคืนมา จ่ายให้ในราคาที่เรียกว่ายิ้มได้ก็แล้วกัน
ให้เขาได้บอกว่าเออดีจังเราถูกเวรคืนที่ดินยิ้มได้

ลักษณะการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขแบบนี้
สังคมก็จะอยู่กันได้

คนที่มีที่ดินสองข้างทางก็ได้ประโยชน์
คนที่ถูกเวรคืนก็ยิ้มได้ เพราะรัฐจ่ายให้แพงขึ้น
เอาละนี่เป็นแนวความคิด
แต่ต่อไปเนี่ยเรื่องแบบนี้ก็จะต้องเดินหน้าทำ

อีกเรื่องหนึ่ง ที่จะต้อง ที่จะต้องแก้ไขกันให้ได้
เวลาเขาจะวางแผนไปตัดถนนที่ไหน

แล้วคนเหล่านี้ ก็ไปซื้อที่ดินดักหน้าไว้
พอตัดถนนพัว เอาที่ดินไปขาย

ในอดีตเนี่ยใครเป็นอธิบดีกรมที่ดินเนี่ย

ชาวบ้านคนอื่นเขาไม่รู้นี่ครับ
ว่าอ๋อเขาจะตัดถนนตรงนี้นะ
เขาจะตัดเส้นนี้จากตรงนี้ไปตรงนี้นะ
เขาจะทำเป็นถนนใหญ่ผ่านมาตรงนี้นะ

มีคนไปไปซื้อที่ดักไว้

มีคนมาซื้อที่เราเหมาซื้อ
เหมาซื้อเป็นแปลงแปลงแปลงแปลงแปลง

เอ้า นี่เขาจะตัดถนนผ่านข้างบ้านฉันเหรอ
อ้าว ที่ดินฉันก็ยังไง

ลักษณะอย่างนี้จะแก้ยังไงครับ
ไม่งั้นคนที่คบคิด

รู้นี่ครับว่าจะตัดไปแนวไหน

ชาวบ้านก็หลงกลขายถูก
ทำยังไงที่จะให้ชาวบ้านเนี่ย
เขาได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร

หรือไม่นานเกินไปนัก

พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร
ที่บอกว่าให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารได้เนี่ย

ถ้าสมมุติว่าพอรู้ละแคะระคาย
ว่าโอ้ข้างบ้านเราเขาจะทำถนนมา

เราทำหนังสือไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไหม

ที่ราชการจะตัดถนนผ่านมาใกล้ๆแถวนี้
ถ้ารัฐบาลตอบมาว่าใช่
ถนนเส้นนี้จะเริ่มตัดเมื่อนั้นเมื่อนี้จากนี่ไปนี่
อ้าว เรารู้อย่างนี้เราก็ไม่ขายสิครับ
เราก็นอนกอดโฉนดไว้
ถนนตัดมาเมื่อไหร่เราก็ขายได้ราคา
ไม่ใช่ทุกวันนี้ใครมาซื้อเท่าไหร่ก็ดีใจ
เอ๊ะ ที่เราตาบอดแท้มีคนมาซื้อ

มารู้อีกทีนึง พอถนนตัดพัวขึ้นมา
เอ้า นี่ที่ดินเราอยู่ริมถนนนี่
แล้วทำไมไปขายซะถูกอย่างนั้นล่ะ
เหลื่อมล้ำเรื่องนี้จะต้องได้รับการแก้ไข
ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่รวยอยู่แล้วพวกนายหน้า
พวกมีเงินพวกเงินนิ่งเงินนอนอยู่นิ่ง
ก็เอาเงินไปดักซื้อที่ดินแถวนี้แถวนั้นไว้
เจ้าของตัวจริงได้เงินนิดเดียว แล้วคนเหล่านี้ก็ร่ำรวย
นี่แหละถึงบอกว่าวิธีการแก้เผ็ด
คนเหล่านี้คือเก็บภาษีแพงเลย
เก็บภาษีแพงเอามาเข้าอยู่ในมือรัฐไว้ก่อน
พอเวรคืนปั้งปั๊บก็เอาล่ะ
จ่ายคนนั้นคนนี้ในราคาที่เหมาะสม

ลักษณะนี้เรียกว่าเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข

ในสภาปกติ ก็คงทำลำบาก
นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งฝากไว้เลย
กับรัฐบาลคอสชนี่แหละ
เรื่องเก็บที่ดินแนวรถไฟฟ้า ก็รีบสนับสนุนเสีย
แล้วอย่าเอาเฉพาะแนวรถไฟฟ้า
เอาแนวถนนใหญ่ที่รัฐบาลตัดผ่านด้วย
เอาเงินจากคนที่ขายที่แพง
แล้วมาจ่ายให้คนที่เขาถูกเวรคืนบ้าน
เขาจะไม่ต้องเดือดร้อน
วันนี้ก็ขีดเส้นใต้ไว้เรื่องนี้ครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ

นุษย์เงินเดือนที่ต้องการคอนโดตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ย
ลำบากใจเพราะว่าพอโครงการเกิดใหม่ราคาถูก
นายทุนไปกว้านซื้อกว้านจอง ห้าห้อง สิบห้อง ก่อน ซื้อหมด

สุดท้ายคนต้องการอยู่ก็ไม่ได้ห้องดีใช่ไหม ใช่ครับ
ใช่ครับเรื่องนี้ต้องติดตามต่อครับ
ขอบคุณครับตอนนี้เป็นความทุกข์ใจ

ขายใบจองเขาเรียกว่าการขายใบจองนะคะ